มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามเมื่อวานนี้ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งไปที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง

บอกว่าช่วยผมด้วยผมถูกฟัน

แล้วก็ล้มไปนอนกองอยู่กับพื้น
เจ้าของบ้านก็ไม่กล้าเปิดประตูช่วย

เขาก็ได้แต่ยืนถามว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น

เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าให้รอตำรวจมาแล้วกัน
อยู่ตรงเนี้ย คือในมุมเจ้าของบ้านเขาก็กลัว

แข่งเพ็ญแขอายุสี่สิบสามนะคะคือ

คือถูกฟันนิ้วชี้ข้างขวาขาดนะคะ
แล้วก็ที่หัวเนี่ยแผลเวอะหวะเลย
ก็ล้มอยู่หน้าบ้านหลังนี้ด้วย
บ้านหลังที่เกิดเหตุที่มีคนเจ็บวิ่งร้องขอความช่วยเหลือไปเนี่ยนะคะ
เป็นบ้านของนางดวงกมลเกรดโกมลรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคลองวัว
เขาเล่าให้ฟังว่าประมาณตีสองตีสามเมื่อวานนี้ค่ะ
กำลังนอนหลับอยู่ในบ้านสามีได้ยินเสียงประตูรั้วใหญ่หน้าบ้านสั่นเสียงดังเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเขาตะโกนเลยว่าช่วยผมด้วยผมถูกฟันเนี่ยค่ะ
ก็เลยวิ่งมาหน้าบ้านแต่ก็ไม่กล้าเปิดประตูไง
เพราะว่าไม่รู้ว่าผู้ชายที่มาร้องขอความช่วยเหลือหน้าบ้านคือใคร
ก็ได้แต่ยืนคุยแล้วเขาก็ช่วยแจ้งตำรวจให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้

ยินคนคนเคาะประตู ว่าช่วยด้วย
ณตอนนั้นเราไม่มั่นใจว่าเขาเป็นคนดีโดนฟันมาจริงหรือเขาโดนคือคนหรือคนร้ายอะค่ะ
ก็เลยโทรตามหนึ่งเก้าหนึ่งอะค่ะ
คือเขาพูดแต่เขาพูดเหมือนพูดพร่ำอะไรก็เลยคือไม่ฟังไม่ชัดเจนนะคะ

แต่ได้ยินว่าให้เขาเขาร้องว่าให้ช่วยเขาด้วย
ทีนี้ค่ะนายพินิษฐ์คนที่ถูกทำร้าย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปร้องขอความช่วยเหลือ
อยู่หน้าบ้านของนางดวงกมลเนี่ยนะคะ
เขาเป็นอดีตแฟนของหลานสาวนางดวงกมลค่ะ
ที่ชื่อว่าลูกหนูค่ะอืมซึ่งคนเจ็บอะ
เขาบอกว่าที่เขาถูกทำร้ายก็เพราะว่า
เขาเลิกกันไปแล้วกับลูกหนูแต่ลูกหนูก็ยังชวนคุย
แล้วก็โทรศัพท์เรียกให้มาหาด้วยนะ
เขาก็ไปหาที่หน้าบ้านปรากฏว่ามีคนมารุมทำร้ายเขา
หลายคนเลยเป็นแบบทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงมากันสักสามสี่คน
รุมทำร้ายเขาเขาบอกว่าเขาถูกลวง
จากอดีตแฟนสาวที่ชื่อว่าลูกหนูนี่แหละ
ให้ไปที่บ้านแล้วก็ให้คนไปทำร้าย
มันเลิกกันไปแล้วแล้วก็ลวงมาให้ถูกคนทำร้ายอย่างนี้หรอ
เหมือนกับว่าโมโหที่ตัวนายพินิษฐ์ก็ไปมีแฟนใหม่

ลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวฟังนายพินิษฐ์เล่าให้ฟัง
เพราะว่าทีมข่าวไปคุยมาด้วยไปคุยกับคนเจ็บมาด้วยนะคะ
แต่ทีมข่าวได้ไปเจอกับลูกหนูก่อน

ตัวอดีตแฟนสาวของคนเจ็บอะนะคะ
ตัวลูกหนูเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าที่ถูกกล่าวหาว่าลวงนายพินิษฐ์แฟนเก่ามาหา

เธอบอกว่าเธอคบหาดูใจกับนายพินิษฐ์ไม่ถึงปี

คบกับแฟนใหม่มาเดือนนึงแล้ว
วันเกิดเหตุนายพินิษฐ์คนเจ็บโทรศัพท์ไปหา
ขอว่าจะไปหาเธอที่ทำงาน
แล้วก็ไปดักรอเธอด้วยอาการมึนเมา
จนมีปากเสียงทะเลาะกัน
เธอเลยตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
นายพินิษฐ์ขี่รถจักรยานยนต์ตามไป

ว่านายพินิษจะทำร้ายก็เลยตัดสินใจแวะร้านสะดวกซื้อเพราะมีเพื่อนทำงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
สักพักหนึ่งนายพินิษตามไปก็ทะเลาะกันอีกที่หน้าร้าน
เพื่อนที่ทำงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อต้องออกมาช่วยออกมาห้าม
เธอก็เลยตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

นายพินิษฐ์โทรหาบอกว่าอยู่หน้าบ้าน
คือนายพินิจก็เคยคบหากันก็รู้ว่าบ้านอยู่ไหน
แฟนใหม่ของเธอกลับมาถึงบ้านพอดี เธอก็มีแฟนใหม่ อ๋อเธอก็มีแฟนใหม่แล้วเหมือนกัน
แล้วเห็นว่าอ้าวแฟนเก่ามายืนอยู่หน้าบ้านแบบนี้ทำไม

ตัวลูกหนูบอกว่าเธอไม่กล้าห้าม

พอแฟนใหม่ฟันแฟนเก่านายพินิษเนี่ยนะฟันเสร็จปุ๊บแฟนใหม่ก็หนีไป
ลูกหนูก็เลยบอกว่าไม่ได้เป็นการไปเรียกคนมาทำร้าย
ลวงโทรศัพท์ไปเรียกให้นายพินิษมาแล้วก็ให้กลุ่มวัยรุ่นมาทำร้าย
บอกไม่จริง แต่เธอเองเคยถูกนายพินิษทำร้ายร่างกาย
ตอนที่คบกันอยู่ก็บ่อยครั้งเพราะตัวเธอทำงานกลางคืน
นายพินิษฐขี้หึงก็เลยทะเลาะกันบ่อยจนเลิกกันไป
แต่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมีคนใหม่ไปแล้วเธอบอกว่าเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทำไมนายพินิจจะต้องตามมาระรานเธอด้วยเธอยืนยันว่า แฟนใหม่เธอก่อเหตุเพียงคนเดียว
น่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงที่เห็นว่านายพินิษฐ์แฟนเก่ามายืนอยู่หน้าบ้าน
แต่ตอนนี้เธอยังติดต่อแฟนใหม่ที่ก่อเหตุไม่ได้เลยนะคะ
คนเจ็บ โทรเข้ามาบอกจะมาหา ช่วงที่กำลังทำงานอยู่ อืม อ่าค่ะ
ก็ ก็ผมไม่ต้องมา คือเขาก็มีแฟนไปแล้ว อืม
เขาก็จะมาจะมาให้ได้ ดึงดันจะมา จริงๆไม่บอกเลยว่าไม่ได้อยากให้มาและ
ไม่เคยโทรไปบอกให้เขามาไม่ได้ล่อลวงค่ะ ก็เขาบอก อยู่หน้าบ้าน
ก็เลยออกไปจะคุย ไม่จะบอกให้กลับไปอะไรไม่ได้จะคุย
ก็คุยกันสักพักหนึ่ง แฟนใหม่มา รู้อยู่แก่ใจนะคะ
บอกคนเจ็บตัวเขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาอะมาเองหรือว่าหนูล่อลวงมา
ไม่ได้อยากเขาเจ็บไม่ได้อยากจะทำอะไรเขา
ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนี้ด้วย ไม่ได้ทำด้วย
ทีนี้ไปฟังทางฝั่งคนเจ็บนะฮะก็คือนายพินิษนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะแต่เราก็ได้ไปสอบถามมานะครับ
เขายืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือการเตรียมการวางแผนของฝั่งผู้หญิงนะ
ที่เป็นแฟนเก่าเขานะตอนเกิดเหตุเนี่ย
เขาโชคดีที่หนีเข้าไปในซอยได้เพราะว่ารู้เส้นทาง
หากหนีไปทางอื่นคงไม่รอดนะฮะตอนนี้ยังเจ็บทั่วร่างกาย
ถึงขั้นต้องเสียนิ้วชี้ด้านขวาไป
ศีรษะก็ถูกฟันจนต้องเย็บ
เข็มนะฮะ

พี่โทรไป พี่โทรไปหาว่าจะกลับแล้ว

คงจะกลับแล้วแต่เขาบอกงั้นก็มารับหนูหน้าบ้านแล้วกัน
พอไปปุ๊บก็เลยเจอลุมเลย พอไปปุ๊บ

แล้วเขาก็เดินออกมากันแล้วก็อันนี้ก็เต็มเลย

เขาโทรบอกว่าก็มารับละกัน

ถ้าเขาไม่โทรมาคำพูดนี้นะก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้
แล้วที่เขาบอกพี่มาตามง้อขอคืนดี
แล้วมาอาละวาดถึงหน้าบ้านแล้วจริงไหม?
ไม่มีหรอกไม่มีอาละวาดถึงหน้าบ้านไม่เคยมี

อยากจะพูดอะไรถึงผู้หญิงคนนี้ไหม อืม

ที่ผ่านมาอาจจะเป็นความผูกพัน
เป็นความผูกพันแล้วก็เป็นความที่แบบ
เห็นเขาลำบากแล้วเราก็อยากจะ ชดเชย

คือนายพินิษฐ์เนี่ยบอกว่าขี่รถตามฝ่ายหญิงจริงนะ
คือขี่มาหาจากอายุทยาขี่มาที่ร้านที่อ่างทอง

ตามปกติหลังฝ่ายหญิงเลิกงานไม่ได้เมาด้วยอ่า

ฝ่ายหญิงก็ขี่รถกลับบ้านเขาก็ขี่รถตามไป

แล้วไปหยุดรถคุยกันที่ร้านสะดวกซื้อ

ซึ่งตรงนี้ นายพินิษฐ์เขาบอกว่า

แต่ฝ่ายหญิงก็โทรมาตามเขาเองให้มาหาหน่อย

พินิษฐ์นั่นแหละ ที่พอเขาออกจากสะดวกซื้อ

แต่ฝ่ายหญิงบอกถูกกระทบกระทั่ง

นิดนั่นแหละโทรมาบอกว่าอยู่หน้าบ้านแล้ว

นายพินิษฐ์ก็บอกว่าจากนี้ไปคงจะไม่ติดต่ออีกแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่อยากเจ็บตัวไม่อยากเสียใจอีกนะครับ
ยืนยันว่าตัวเองถูกรุมทำร้ายจริง

ส่วนสาเหตุที่ฝ่ายหญิงหนีมาอยู่ที่อ่างทอง
เพราะว่าติดค้างค่าเช่าเขาที่ยุธยาค่าเช่าห้อง
หลังหายเจ็บเดี๋ยวจะดูอีกทีว่าจะแจ้งความดำเนินคดีไหม

ค่ะนายพินิจบอกว่าที่บอกว่าถูกรุมทำร้าย
ก็เพราะว่ามีผู้ชายสี่คนผู้หญิงอีกสามคนพร้อมมีดไปฟันเขาอะ

ใช่แล้วก็นายพินิษฐ์บอกว่าตอนแรกนึกว่าโดนไม้ตี
เอามือกันก็เลยโดนฟันนิ้วขาดนะคะเนี่ยค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะร้อยตำรวจเอกจักรีพันเอ็ดรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอ่างทอง
บอกว่าวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วก็เรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำ
เพราะว่าข้อมูลยังไม่ตรงกันนะคะจากฝ่ายลูกหนูแล้วก็ฝ่ายนายพินิษฐ์คนเจ็บ
ก็ต้องรอให้คนเจ็บหายดีจะสอบปากคำเพิ่มแล้วก็จะตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ก็คือแฟนใหม่ของลูกหนูอะค่ะตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลย ครับ
ที่สำคัญผมว่ากล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยอันนี้จะตอบคำถามในจุดตรงนั้นได้ด้วย
ว่าทะเลาะกันไหมอะไรกันไหม ใช่ เพราะตรงนั้นเขาก็ให้การไม่ตรงกัน